เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้างานชุกจริง
ไปเจอกับอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดอ่างทอง

พอคุณพี่กู้ภัยไปถึงบ้านหลังนั้นรีบถามเลย

เผือกด้วย ข้างบ้านมึงส่องไฟด้วยนะไอ้ทอง ข้างนี้ฝั่งริมกำแพง เออ เมื่อกี้เจอมันอยู่ในหลุมแล้วตอนเนี้ย

มันอยู่ในหลุมเหรอ ทำไงดี ไปตามเฮ้ย ทำไง

เอาแต่เมื่ออยู่ในหลุมยังไงซะก็ต้องเอาออกมาให้ได้เอา

เขาก็หากันนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็หากันอยู่ว่า
มันหายังไงก็หาไม่เจอ

มันงูนะครับไม่ใช่ไส้เดือน
พี่จับออกมาแบบนี้เลยเหรอครับ
แล้วเมื่อกี้มันเหมือนจะแผ่แม่เบี้ยมันเหมือนจะฉกอะ
ใช่สิแล้วเอาออกมาไว้หน้าบ้านแบบนี้

คุณ เอาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคือเล่าให้ฟังกันแบบนี้
ว่าเจ้าของบ้านที่เขาอาศัยอยู่แถววัดโบด
เขาโทรไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพราะเจอกับงูเข้า

เป็นเจ้าหน้าที่อาสาพิทักษ์งูจังหวัดอ่างทอง
คือคนที่เขารู้เรื่องงูเป็นอย่างดี
เรียกได้ว่าเป็นมือหนึ่งเลย
มือหนึ่งในการจับงูเพราะอีกมือหนึ่งไขว้หลังเห็นไหม

แต่มือหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าฝีมือดีฝีมือชะกัน
ใช่คือเขามีวิธีในการจับแล้วดูดิ
โอ้โหจับงูมือเปล่า
เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลห้ามลอกเลียนแบบนะครับ

เล่าให้ฟังแบบนี้ไม่ใช่น้องหนูดูอยู่
เพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมดูอยู่กันเยอะ
แม่เดี๋ยวผมไปจับงูมือเปล่าให้ดู
ไม่ได้ไม่ได้มันจะฉกเอานะครับ
อันนี้พี่เขามีความสามารถมีความเชี่ยวชาญ

จับไว้แล้วลักษณะท่าทางเหมือนคุยกันรู้เรื่อง
เอาดิมันคงจะคุยกันแบบโอ้ไปเถอะมันอยู่ทำไมตรงนี้อะไรอย่างนี้
แล้วเดี๋ยวก็เอางูนั้นไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติใช่ไหม
ธรรมชาติตรงนั้นแถวบ้านพี่เขาไหมคะ
ไปที่อื่นสิ ให้มันไกลชุมชนไปที่อื่น